ดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์
ค่ะ ไอซ์ อภิษฎาเคียวคงคาค่ะ ท็อปดารณีนุชประสุ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

คุณผู้ชมค่ะดีใจจริงเลยนะคะ
เปิดมาเจอกันในช่วงเวลาดีแบบนี้แน่นอนค่ะ
วันนี้ค่ะเป็นวันที่คุณผู้ชมนะคะจะมีโอกาสได้เช็คดวงต่างค่ะ
ดวงใครดีดวงใครด้อยดวงเราจะต้องแก้ไขอะไรอะไรต้องระวังกันบ้าง
วันนี้นะพีชจะตั้งใจฟังให้ดีเลย
เพราะว่าต้นเดือนแบบนี้นะเราต้องรับเรื่องราวดี

แม่ไม่ค่อยสบายใจเลยอะแบบช่วงนี้มันแบบ

แม่นี่บอกกาวได้กาวเคลียร์ได้ทุกอย่าง
พูดมาเลยแม่กาวจะแก้ไขให้แม่ได้ใหม่หมดทุกอย่าง

จะเมาให้ฟังคือเรื่องลูกชายแม่นะ

คือลูกชายแม่ลูกชายแท้ของแม่

ไม่ได้มาส่งหนสองหนมาส่งชนิดหัวกระดายบ้านแม่ไม่แห้ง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

กันเลยดีกว่านะ ในช่วงโหราแซ่บเอ๊ะหรือว่าใช่
ช่วงโหราแซ่บ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์ดวงชะตา สวัสดีค่ะ

อ้าวมากันยายนกันเลย

คนที่เกิดในเดือนกันยายนเนี่ย
คือ คำพูดต้องระวัง

คืออย่างนี้นะด้วยความที่ด้วยชอบประชดประชัน
แต่บางคนเนี่ยเขาประชดประชันแบบสวยงาม

โดยเฉพาะการที่เราไปเป็นเจ้าคนในคนหรือเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย
เราจะต้องมีคำพูดที่ทำให้ลูกน้องทำตามเรา
แต่ถ้าประชดประชันในด้านลบเนี่ย

เนอะ ถูกมันจะกลายเป็นความแค้น
นั่นไง อ่า โถ
ในเรื่องของเงินนะคะ
ยังคงหมุนได้โดยเฉพาะค้าขาย
ใครค้าขายนะขอบอกเลยว่า

ลูกค้าเก่ากลับมา

อะไรอย่างนี้ได้เงินเงินหมุนโอเค
เอาไปหมุนทำอะไรใหม่ขยะได้เลย
เรื่องความรักก็เป็นเรื่องของคำพูดเช่นกัน

บางทีแบบอยู่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้

เอางี้ต้องใช้คำพูดให้เป็นอย่าให้เหมือนจิกกัดเกินไป

คนโสดก็จะโสดอยู่งั้นแหละไม่มีใครจะมาเป็นแฟนด้วย

ถึงเดือน ตุลาคมค่ะ
คนที่เกิดเดือนตุลาคมเนี่ยมีเรื่องดี
แต่ต้องระวังความใจร้อน
คือเรื่องดีเนี่ยหมายถึงว่าทำอะไรแล้วมันเข้าข้างมันเข้าทาง
เข้าทางเออเข้าทางเราเลยนะ
ทำงานก็เหมือนกับมีคนน่าชอบเรา ชื่นชม ค่ะ
แต่ด้วยความใจร้อนอาจจะทำให้พังเพราะตัวเองได้
เรื่องเงินก็เหมือนกันการที่ใช้เงินเนี่ยนึกออกป่ะ
คืออยากได้อะไรเนี่ยเรามีเงินซื้อ
แต่ถ้าซื้อด้วยความใจร้อนอาจจะกลายเป็นไปซื้อของแพงกว่า
อะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องของความเร็วดี
แต่ว่าถ้าเกิดความเร็วขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ความดีนี่มันจะหายไปเกินครึ่ง
คือมันไม่ทันคิดไงอะไรยังไม่ผ่านกระบวนการคิดก็ต้องค่อยคิดนะ
เรื่องความรักโอเคค่ะเร็วเหมือนกันแต่ได้ดี
เข้าใจป่ะคือจะเจอแบบว่าเฮ้ย

ปั๊บรับโชคอะไรอย่างนี้
บางทียังคบกันไม่นานก็อาจจะมีการขอ
ข่าวดีโอ้ย

ต่อไปผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนค่ะ
เดือนพฤศจิกายนนี่น่ารักมากโชคดีจริงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนนำ
แต่ก็ไม่ดีสำหรับเด็กเพราะว่าถ้าผู้ใหญ่หนุนนำมากก็ทำอะไรไม่เป็นเลยไง

เออแต่ถ้าเราโตแล้วมีคนมาช่วยเราก็

อ่าถูก ถูกไหมเรื่องการเงินก็เช่นกันถ้าสมมติใครอยากจะกู้หนี้ยืมสินก็จะมีเครดิตด้วยการที่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นค้ำประกัน

หรือว่าพูดให้หรือแนะนำให้หรือช่วยอะไรอย่างนี้ในเรื่องของการเงินนะ
มาถึงเรื่องของความรักเป็นเรื่องของความแตกต่างของวัย

แต่ไม่รู้จะกินเด็กหรือว่าจะมี
ไม่รู้จะเงยหน้าหรือก้มหน้า

แล้วแต่บุคคลนะถามว่าดีไหมนะ
ถ้าสมมุติว่าคนเขาสูงวัยกับเราแล้วเขาดูแลเราได้

แล้วเราต้องไปดูแลเขาก็ไม่โอเคหรอก
ก็แค่มีความสุขแค่แป๊บ ใช่ ใช่

เดือนธันวาคมบอกเลยว่ามีหลากหลายรสชาติมาก

ก็ดี บางทีเขาทำอาหารอร่อย

ค่ะ หลากหลายรสชาติ ผลมากค่ะ

มันมีทั้งดีและไม่ดีแต่บอกเลยว่างานกลุ่มจะดีกว่างานเดี่ยว

ถ้าเป็นกลุ่มนะโอเคแต่ต้องทำใจเพราะว่าร้อยพ่อพันแม่
ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยยังไงก็ออกไม่ค่อยมีเหลือหรอก

ใช่แล้วตัวเองก็ต้องจ่ายไม่ใช่ว่าตัวเองจะเก็บแล้วคนอื่นมาจ่ายให้เรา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

มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น อะไรเงี้ยมันมีการเพิ่มขึ้น พยายามคิดเรื่องดีๆเข้าไว้ เออ จากแฟนจะไปขอแต่งงาน ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้า เดือน
ช่วงหน้าค่ะกลับมาอัปเดตกันต่ออีกเจ็ดเดือนที่เหลือค่ะ